ชาวบ้านบางส่วนยังคงมีข้อสงสัยนะครับว่าถ้าหากทำแนวกันคลื่นเรียบร้อยแล้ว
แล้วชายหาดที่เพิ่มขึ้นมาใหม่หรือที่ดินที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นั้น
แต่เดิมเนี่ยเคยเป็นที่ดินของชาวบ้านมีกรรมสิทธิ์ครอบครองอยู่
คราวนี้พื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมานั้นกรรมสิทธิ์จะเป็นของชาวบ้านเหมือนเดิมหรือไม่
เรื่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่าคงต้องรอการหารือ
และการสรุปร่วมกันของฝ่ายต่างที่เกี่ยวข้อง
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมครับผลกระทบสำหรับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นณขณะนี้
ปะการังฟอกขาวเกิดขึ้นในหลากหลายพื้นที่นะครับ

ส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากว่าอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และยิ่งอุณหภูมิสูงเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่
การฟอกขาวของปะการังในทะเลไทยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย
โดยเฉพาะในฝั่งทะเลอันดามัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำทะเล

เนื่องจากอิทธิพลของน้ำจืดเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดปะการังฟอกขาว
ปะการังที่พบในประเทศไทยส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำทะเลอุณหภูมิ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส
แต่หากน้ำอุณหภูมิสูงประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ติดต่อกัน สามถึงสี่ สัปดาห์
จะมีผลให้ปากการังเกิดการฟอกขาวขึ้น
นายทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์หัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล
คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดเผยว่า
ขณะนี้บริเวณเกาะราชาจังหวัดภูเก็ตปะการังเกิดการฟอกขาวแล้วเป็นบางส่วน
หากอุณหภูมิน้ำทะเลยังคง สามสิบ องศาเซลเซียสอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลานานกว่านี้
ทำให้ปากการังในทะเลอันดามันเกิดปรากฏการณ์ฟอกขาวขึ้นได้
โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชุมพร
ขณะที่ฝั่งอ่าวไทยยังไม่น่าเป็นห่วง
ปากการังฟอกขาวไม่ได้หมายความว่าปากการังตาย
แต่เป็นภาวะที่ปากการังอยู่ในสภาพอ่อนแอ
จากปากการังเป็นสัตว์ที่อยู่ร่วมกับสาหร่ายขนาดเล็ก
หรือที่เรียกว่าซูแซนเทอรี่
ทั้งคู่ร่วมกันสร้างก้อนปาการังหินปูนสีขาวอยู่ข้างใน

แต่เมื่ออุณหภูมิน้ำทะเลสูงผิดปกติ
ทำให้ปากการังเกิดอาการผิดธรรมชาติ
แอลงจนเห็นสีขาวของก้อนหินปูนที่อยู่ข้างใน
และอาจตายลงได้หากน้ำร้อนมากหรือร้อนนานหลายวัน
สำหรับในหน้าน้ำไทยเคยได้รับผลกระทบเช่นนี้

ปาการังทางฝั่งทะเลอันดามันได้รับความเสียหายมาก
พบว่าปากการังตายประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่

ก่อให้เกิดความเสียหายมากทางฝั่งอ่าวไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน